ส่วนเหตุการณ์กับลุงอายุ หกสิบหก ปี ไปก่อเหตุแทงหนุ่มใหญ่อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเสียชีวิต
เหตุการณ์เนี่ยข้อขัดแย้งเนี่ยจนนำมาสู่การแทงกันตายเกิดขึ้นจากการทวงเงินสองร้อยบาทเองนะคะ

จุดนี้ไปเจอผู้เสียชีวิตนะคะเป็นเจ้าของบ้าน

ชื่อว่านายปราโมทสบายอายุห้าสิบเอ็ดปี
สภาพร่างกายมีบาดแผลถูกแทงที่คอค่ะ
ค่อนข้างลึกนะเลือดไหลเต็มพื้นเลย
ห่างกันไปสามเมตรไปเจอมีดพกความยาวสิบสองนิ้วค่ะ
ผู้ก่อเหตุทราบชื่อนายประทีพลอยแดงอายุหกสิบหกปี
ก่อเหตุหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในบ้าน

พบนอนน้ำลายฟูมปากผู้จำไม่รู้เรื่อง
คาดว่าน่าจะกินยาฆ่าตัวตายหลบหนีความผิด

สอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์ชื่อว่านางสาวจิระวรรณ
เล่าว่านายประโมทผู้ตายนอนอยู่ใต้ถุนบ้าน

ส่วนนายประทีบคนแทงถือมีดมา
ทวงเงินสองร้อยบาทที่ผู้ตายยืมไป
แล้วก็ตะโกนด่ากันท้าตีท้าต่อยกันที่หน้าบ้าน

เสียมลากออกมาในบ้านเลยลากออกมาจากบ้านเลย
ประชันหน้ากันตรงที่เกิดเหตุ
ก่อนที่จะถูกมือแทงจ้วงแทงไปเลย
ลำคอและท้องจนเสียชีวิตตรงจุดนี้
ด้านนายชุติวัฒน์ช่างประดิษฐ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามนะคะ
บอกว่าทั้งสองคนจริงเป็นเพื่อนบ้านกันนะ

วันก็เห็นดื่มสุรามีปัญหาทะเลาะกันเป็นประจำ
ก็เคยเข้าไปห้ามแต่ครั้งนี้บานปลายจนถึงขั้นแทงกันตายค่ะ
ตำรวจรวบรวมหลักฐานจะสอบสวนผู้ต้องหา
หลังจากอาการปลอดภัยเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง